ใครทีมแม่ลีเดียมีเฮกันแน่นอนคุณผู้ชมค่ะช่วยเฮกับแม่ลีเดียกันหน่อยนะ
เพราะว่าสิ่งที่แม่ต้องการฝันเป็นจริงแล้วเออพอแมททิวนี่นะ
ประกาศพร้อมทำหมัน เหลืออย่างเดียวคืออะไรตอนนี้ เออสักที
อะไรจ๊ะ นัดหมอแล้วไปเลย เตรียมฉลองกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับหัวอกคนเป็นแม่ลูกดกอย่างแม่ลีเดียบอกเลยว่าพอแล้ว
หลังจากที่คุณสามีเนี่ยพี่แมททิวยอมตกลงไปทำหมันให้นะ
ดินไดนาสตี้ค่ะของครอบครัวเขาเนี่ยนะ
เปิดใจกลางวงสัมภาษณ์เลยพ่อแมทก็บอกประกาศเลย
พี่พร้อมทำหมั่นให้แล้วตามคำขอของภรรยาสุดที่รักนะ
ตอนนี้เหลือแค่นัดวันกับคุณหมอเท่านั้นเองงานนี้ค่ะ
คุณแม่ลูกสามยิ้มจนแก้มปรีแบบเออฉันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอุ้มท้องอีกแล้ว
แล้วก็ประกาศเตรียมจัดงานฉลองเลยนะฉลองจัดเต็มเลย
ไม่รู้จักเต็มที่สามีไปทำหมันหรือยังไงนะแต่เขาบอกเขาต้องฉลอง
ส่วนการเตรียมความพร้อมของพ่อแมททิวงานนี้บอกเลยว่าเตรียมพร้อมมาแล้ว
ทั้งกายทั้งใจเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เออ รอรอนัดหมอฮะ ครับ
ก็โอเคครับ ต้องแล้วล่ะ โอเคโอเค มันเป็นเป็นเรื่องเรื่องเล็กเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปกลัว
เพราะฉะนั้นก็พอปรึกษาแล้วก็ปรึกษาเพื่อนก็รู้สึกว่าโอเคมั่นใจได้

Happy วันนี้ก็เป็นงาน celebration นี่ก็ฉลองใหญ่ฉลองใหญ่ ชอบเสียงลีเดีย

องที่สามีไปทำหมันจริงด้วยคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่ได้พูดไปถึงความสัมพันธ์ของพลอยเชอร์มาน
บางช่วงบางตอนชาวเน็ตก็ดราม่าบอกว่าเป็นการไปกะเกณฑ์เรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่อื่นเนี่ยเกินไปเปล่า
ซึ่งทั้งคู่ก็ย้ำว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจในฐานะเพื่อนสนิทที่แสดงความเป็นห่วงใยเท่านั้น
โดยทั้งหมดทุกคนรู้จักกันหมดนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหลังจากนี้ค่ะ

ใช่ค่ะก็ไม่ต้องไปดราม่าแทนเขาคุณผู้ชม